คุณผู้ชมครับมีหนุ่มมาเลเซียคนหนึ่งนะครับ
ได้ร้องสื่อให้ช่วยตามหาภรรยาและลูกนะครับ

หลังจากกลับมาเยี่ยมพ่อที่ป่วยแล้วก็ขายที่ดินในจังหวัดอุตรดิษฐ์
เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็หายตัวไปทั้งคู่อย่างไร้ร่องรอย
แต่ว่าทางญาติยืนยันว่าทั้งสองคนนั้นเดินทางกลับไปแล้วนะครับ

ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายซิลบุญสวงอายุ สี่สิบ ปี

เดินทางพร้อมนำรูปถ่ายของภรรยา
ชาวจังหวัดอุตรดิษฐ์ได้ผ่านลูกสาววัยแปดเดือน
เดินทางกลับมาบ้านที่จังหวัดอุตรดิษฐ์เพื่อเยี่ยมพ่อที่ป่วย
เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้วี่แวว
นายบุญสิทธิ์พรมจันทร์จิตอาสาช่วยเหลือคนไทยในมาเลเซีย
เล่าให้ทีมข่าวฟังว่านายซิลบุญสวงบอกว่าในวันที่สิบสี่สิงหาคม
ภรรยาได้โทรมาบอกว่ากำลังจะเดินทางกลับที่ประเทศมาเลเซีย
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ถึงบ้าน
ส่วนทางบ้านของภรรยาก็ยืนยันว่าเธอได้เดินทางออกจากบ้านในวันดังกล่าวแล้ว
ซึ่งเขากลัวว่าภรรยาและลูกจะได้รับอันตราย
ตอนนี้เป็นห่วงมาก เพราะไม่สามารถติดต่อได้เลย ตอนนี้ทางอุตรดิตถ์ได้ติดต่อมาบอกว่าน้องได้กลับมามาเลเซียหา
มีวันที่ สิบสี่ เป็น สอง อาทิตย์กว่าแล้วน้องคนนี้ยังไม่ได้ กลับมามาเลเซียแล้ว พวกผมก็ได้ประสานงานตมแต่ ทางตมได้ ประสานมาว่าน้องยังอยู่ในประเทศไทยยังไม่ได้ออกประเทศ
ทีมข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านพ่อของนางขวัญใจ
ในตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์

โดยได้พบกับนางวลึไทยสุขสุยานนท์ญาติของนางขวัญใจ
เธอก็ยืนยันว่านางขวัญใจและหลานได้มาเยี่ยมพ่อจริง
เพราะพ่อป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลและไม่มีใครเฝ้าไข้
จึงโทรแจ้งให้นางขวัญใจกลับมา
พ่อหายและกลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน
จากนั้นเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
นางขวัญใจได้ขอกลับไปประเทศมาเลเซียพร้อมลูก
และเดินทางไปที่สถานีรถไฟด้วยตัวเอง
ระหว่างที่เขาไปเฝ้าพ่อเขานะเขามีติดต่อเพื่อนหรือไงนี่แหละ
ก็เลยโทรไปว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใคร
เขาก็เล่าว่าเป็นรู้จักกันกับไอ้แตน
ก็ถามว่าไอ้แตนติดต่อมามั่งไหม
ล่าสุดคือมันติดต่อมาเมื่ออาทิตย์เนี่ยประมาณอาทิตย์นึง
ว่าอยู่อะไรนะชายแดน
อายันรับไหม อ่า

เราก็ไม่รู้ติดต่อยังไงเลยตอนนี้
อรัญญประเทศมันบอกว่าจะเข้าเขมร
ด้านนางวารีอินจางญาติอีกคนนึงของนางขวัญใจก็เล่าว่า
นางขวัญใจมาขายที่ดินให้กับเธอประมาณห้าไร่

เธอจึงตกลงรับซื้อที่ดินในราคา สองแสนกว่าบาท

เพราะต้องเก็บเงินไว้รักษาพ่อของนางขวัญใจ

เธอยังได้ให้เงินนางขวัญใจติดตัวไป สี่พัน บาท
พอมารู้ทีหลังว่านางขวัญใจได้หายตัวไป
รู้สึกเป็นห่วงมากจึงอยากให้ติดต่อกลับมาโดยเร็ว
จากข้อมูลของสามีและญาติผู้สูญหาย

ที่เป็นแรงจูงใจให้นางขวัญใจหนีออกจากบ้าน
ทั้งสามีและญาติญาติยังคล่องใจว่า
นางขวัญใจและลูกน้อยหายตัวไปอย่างลึกลับได้อย่างไร
ดังนั้นความหวังเดียวของพวกเขาคือเจ้าหน้าที่
ที่จะช่วยตามหาพาทั้งสองคนกลับมาสู่ครอบครัวอีกครั้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน